หลายคนก็แชร์กันออกไปบอกคุณศิลาเป็นอะไรตาย

ถึงไปอยู่ในโรงศพแบบนี้
แต่จริงคราวนี้คุณศิระเจนจาคะจัดหนักจัดเต็มเหมือนกัน

ประชดและสะท้อนบอกว่าในยุคโควิดแบบนี้
เราไม่รู้เลยว่าชีวิตจะรอดผ่านพ้นสถานการณ์ได้หรือไม่

ใช่จะตายวันตายพรุ่งโดยไม่ได้รอใครหรือไม่

หรือว่าคนไม่ดูแลประชาชนขอให้มีอันเป็นไป
ไปดูคุณศิราเขาจัดหนักหน่อยนะครับ
สุดท้ายเนี่ย ก็หนีไม่พ้นนะ เนี่ยฮะสุดท้ายก็หนีไม่พ้น
คุณศิระก็ลงไปนอนในโรงศพนะครับ
เป็นการนอนซ้อมตายโชว์ให้ผู้สื่อข่าวได้ดูได้ถ่ายทำนะฮะ

ที่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาของระบบสาธารณสุขได้

นอนรอความตายอยู่ที่บ้านนะครับ
อาจจะตายวันตายพรุ่งโดยไม่ได้สั่งลาใครด้วยซ้ำ
แม้กระทั่งยาฟาวิพิราเวียก็ไม่ได้กิน
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นใครจะต้องรับผิดชอบหลักรู้ไหม

พูดไปถึงอธิบดีกรมควบคุมโรค
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์

บอกว่าอธิบดีควบคุมโรค
คนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เนี่ย
ว่ายังไงจะต้องรับผิดชอบกับการสูญเสีย
ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ยังไงวางเฉยไม่ได้นะ

ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขต้องสั่งเปลี่ยนตัว

นายแพทย์โอภาษอธิบดีกรมควบคุมโรค
เห็นภาพคนป่วยคนนอนรอความตายอยู่ที่บ้านไหม
เห็นคนรอการช่วยเหลือแบบไร้ความหวังหรือไม่
วันนี้ ผมเชิญพี่น้อง สื่อมวลชนมาเนี่ย
ผมไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้จะติดโควิดเมื่อไหร่
แต่วันนี้ผมยังมีปากที่พูดให้ประชาชน

ลูกผมได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอซ้อมตาย
อธิบดี ควบคุมโรคติดต่อ

ให้ประชาชนให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤต
วิดได้หรือไม่ ถ้าไม่ไหว
นี่แหละครับนอกจากจะสะท้อนว่าคนเรา
จะรับสภาพรอความตายที่จะมาถึงแบบนี้หรือไง
แล้วก็คุณศิราบอกขอสาบแช่งให้บรรดาบุคคล
ที่ยังหากินหาผลประโยชน์จากวัคซีน
และเห็นการตายของคนไทยเป็นเรื่องเล่น
ว่าขอให้ท่านพบกับภัยพิบัติทางการเมือง

และขอให้กรรมนั้นตามทันคนเหล่านี้
ภายในพบในชาตินี้ด้วยนะครับ